เดี๋ยวเราไปดูพาความสวยงามสดใสเลยดีกว่า
มีอีกคนนึงละกันนะคะที่มาอวดโฉม

นักแสดงสาวคนนี้ละกันยิ้มหวาน
นี่คุณผู้ชมแต่หุ่นนี่แบบเปรี้ยวปาดมาก
น้องพิมพิมประพาไปส่องดูไอจีของเธอนะ
ความขาวความออร่าแล้วดูดิผิวขาวแบบนี้
ตัดกับชุดแบบบิกินี่สีบันเย็นอย่างนี้เสียแบบเรืองแสงอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ
มันได้ใจเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นคอสตูมแบบไหนหวานเปรี้ยวก็เฉียบ
แล้วก็ยิ่งเป็นชุดว่ายน้ำโอ้แม่เจ้าโดนตก

มุมถ่ายรูปเขาก็เก๋ด้วยนะ โพสต์เขาอะไรอย่างงี้เนาะ ใช่ค่ะ

ถ้าโพสต์อันนี้ท่านี้เริ่มได้เหมือนกันนะ

สาวพิมค่ะบอกว่าเห็นมีชุดว่ายน้ำเพียบแบบนี้นะคะพี่
เพราะว่าเป็นช่วงหยุดพักผ่อนไง
ส่วนตัวชอบทะเลก็ทำคอนเทนต์ให้มันเข้ากับสถานที่ไปเลย
สวมชุดว่ายน้ำไปเลยสิคะ
แล้วก็แชร์ภาพสวยค่ะไว้ให้แฟนได้ชมกัน
เจ้าตัวก็แอบมีเขินนะว่าเอ๊ะไม่ถึงกับเผ็ดแซ่บค่ะ
แต่คอแบบน่ารักกรุบกริบมุ้งมิ้งอย่างนี้ค่ะ

ออกไปเที่ยวบ่อยแล้วซึ่งที่ที่พิมชอบพิมชอบเป็นทะเลอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยอาจจะได้เห็นแบบในชุดที่แบบว่า
กิจกรรมทางน้ำอะไรอย่างนี้
ไม่แซวไม่แซว ก็เป็นแฟชั่นค่ะ
ตัวเราก็มีลิมิตของเราอยู่แล้วว่าโอเคเราใส่ได้ประมาณนี้
อันไหนที่เราดูด้วยอันไหนมันเหมาะกับเราไม่เหมาะกับเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
การที่ทุกคนมีความมั่นใจในตัวเองเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
แปลว่าเขาถ้าเกิดเขามีความมั่นใจที่จะใส่เนี่ยแปลว่าเขาดูแลตัวเองดี
แล้วก็ผู้หญิงทุกคนมีความมั่นใจคือผู้หญิงที่มีเสน่ห์ค่ะ ถูกต้องผู้หญิงที่มีความมั่นใจคือผู้หญิงที่มีเสน่ห์คือทุกอย่างมันมาจาก inner ข้างในของเราเนี่ยแหละ ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบไซส์ไหนสีผิวอะไรรูป
ตาเป็นอย่างไรขอให้มันสดใสมาจากภายในนะผู้หญิงทุกคนเชื่อว่าสวยทุกคนนะคะในแบบของตัวเองจ้ะ ใช่ค่ะทุกวันนี้เวลาคนถามว่าเกิดวันอะไร